ทองค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองแล้วอยู่บ้านคนเดียวเมา
จุดไฟเผาบ้านตัวเองบอกว่าก็อยู่บ้านคนเดียวมันเหงา
เผาบ้านมันซะเลยเผาเสร็จออกมานอนหน้าบ้าน
อดสุนัขคู่ใจเจ้านำโชคกอดสุนัขจนแบบโซ่ที่ล้อ
ที่แบบล่ามสุนัขพันตัวเองแกะไม่ออก
กอดอยู่แบบเนี้ยแล้วบ้านก็ไฟไหม้แบบเสียหายทั้งหลัง
แล้วก็เป็นบ้านที่แบบดั้งเดิมพ่อแม่เคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว คือที่นอนกอดหมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไฟกำลังไหม้อยู่อย่างนี้นะ ใช่ค่ะก็นอนกอดหมาอยู่อย่างนั้นอะ
เจ้าหน้าที่มายังต้องช่วยแกะโซ่ออกจากหมา
ออกจากตัวคนจุดไฟเผาบ้านอะคือกอดอยู่อย่างนั้นเพราะเมา
โอ้โห เนี่ยค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองนะคะ
สิบเอ็ด ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
นายละอองอ่อนนิ่มอายุห้าสิบสองค่ะเป็นคนจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ดับเพลิงมาสองคันนะคะแต่ไฟก็โอ้โหไหม้บ้านจนเสียหายทั้งหลังแบบนี้ค่ะ
แล้วนายละอองคนก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านตัวเองก็ไปนอนกอดสุนัขเจ้านำโชคเนี่ย
อดอยู่แบบเนี้ย ปลุกให้ตื่นก็ตื่นมาแบบเมาเมาอะ ครับ
ก็บอกว่าที่เผาบ้านตัวเองก็เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องมาอยู่ด้วย
ก็เลยเอาไฟแชคมาจุดไฟเผาบ้าน จุดไฟเผาบ้านเสร็จก็ออกมานอนกอดเจ้านำโชค
เนี่ยค่ะพอปลุกให้ตื่นมาตอบแบบยังเมาอยู่เลยอะ อืม
เรานี่ที่ไฟลุกนี่เราเผาเองใช่ไหม ใช่ผมเผาเอง แล้ว
โอเคว่าเรายอมติดคุก เลยแล้ว

อยู่ตัวคนเดียวแล้วไม่รู้จะอยู่กันทำไม
ถามว่าทำไปทำไมบอกว่าก็บ้า
แต่ไม่ใช่เป็นความบ้าที่จะเป็นเหตุลดโทษนะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะบ้านหลังนี้เป็นของนางสาวละออ่อนนิ่มอายุห้าสิบปี
เป็นน้องสาวของนายละอองคนที่จุดไฟเผาบ้านนะคะ คือน้องสาวบอกว่าพอรู้ข่าวก็รีบไปเลยนะคะ
คืออยู่กรุงเทพตัวเองก็เดินทางจากกรุงเทพไปอ่างทองไปกับสามีไปดูบ้าน
ไปดูทรัพย์สินครับน้องสาวบอกว่าเห็นบ้านแล้วสุดเลยร้องไห้เลยคือบ้านหลังเนี้ย
เป็นบ้านเดิมที่เคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวค่ะพ่อแม่ลูกอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปน้องสาวก็บอกว่าเสียใจมากที่มาเกิดเหตุแบบนี้
ก็เชื่อว่าพี่ชายทำไปเพราะเมาไม่ใช่สาเหตุอื่นหรอก
ซึ่งตอนนี้นะคะของในบ้านไฟไหม้เสียหายหมดเลย
รถช็อปเปอร์ไฟไหม้กลายเป็นซากเหล็ก ตัวน้องสาวบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้พี่ชายอยู่บ้านคนเดียวนะ ครับ
ก็วางแผนกันแล้วคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
แต่ก็เนี่ยมาเผาบ้านซะแบบอยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ใช่เป็นบ้านของพี่เองจ้ะ แล้วมีของอะไรบ้างอยู่ในบ้าน
ก็มีตู้มีตู้เย็นมีเครื่องครัวเครื่องอะไรทุกอย่าง จ้ะมีครบทุกอย่าง
ก็คือให้เขามาอยู่ใช่ไหมใ ช่ให้เขามาอยู่เขาไม่มีที่อยู่ก็ให้เขามาอยู่
ที่ไปอยู่ด้วยกันกับที่พี่ก็เป็นเหมือนกัน ใช่หลอนเหมือนกันกินเหล้า ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่กินเขาจะไม่เป็นไรแต่ถ้ากินขึ้นมาก็เปลี่ยนเลยเป็นคนละคน
ใช่เขาจะหลอนเขาจะเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็พานายละอองไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะญาติญาติก็ไปเฝ้าสังเกตการณ์ด้วย
ก็ถามนายละอองแล้วค่ะว่าเผาบ้านทำไมแล้วแบบนี้จะไปอยู่ไหน
ตอนที่ชี้จุดเริ่มส่างเมาแล้วเนี่ยหน้าเริ่มนิ่ง
เริ่มสั่งเมานายละอองก็ตอบแค่ว่าอืมเผาจริง
ปะยางเสร็จก็มาใส่เอง ระหว่างซ่อมหรือปะยางเนี่ยทำมอไซค์อยู่
มีอะไรกินไหม กิน ก็มีเหล้ากินไงกินเหล้า ครับ แล้วทำไมต้องเผาด้วยอะ

แล้วจะอยู่ที่ไหนอะ นั่งนอนอยู่นี่ หน้าบ้าน
พูดง่ายเนอะ บ้านเดี๋ยวก่อนบ้านหลังนี้เป็นของใคร
ของของพี่เองไหม แล้วหลังเนี้ยใครใครมาสร้าง ไม่ชื่อชื่อพ่อ
พ่อกับแม่ น้อง นี่ไง ญาติถามอ้าวเผาทำไมแล้วจะไปอยู่ที่ไหน
กันล่ะทีเนี้ยบอกก็นี่ไงก็นั่งอยู่นี่ไงก็นั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เริ่มสั่งเมาแล้วโอ้ดูสิแล้วจะไปอยู่ไหนอะ
ตำรวจบอกแหมพูดง่าย ส่วนพี่สาวค่ะนางกองทองจิตถนอม
ร้องไห้เลยนะคะแล้วก็เดินไปถามน้องชายว่าทำอะไรลงไป
ทำไมไม่คิดเนี่ยค่ะจังหวะนี้ค่ะ อืม
คุยกันให้ดีซะก่อนพี่น้อง ทำอะไรขาดสติแบบนี้ ไม่นึกถึงพ่อแม่ พ่อแม่
เห็นไหม ทำได้ยังไงแล้ว
เนี่ย ญาติพี่น้องเขาก็ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านดั้งเดิมของคนในครอบครัว
แต่ว่าเพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะนายละอองเนี่ยดื่มเหล้าบ่อย
แล้วก็เมาทีไรเนี่ยก็คลุ้มคลั่งเคยถือมีดไล่ทำร้ายคนแถวนั้นมาแล้วด้วยนะคะ
ครับก่อนเกิดเหตุที่จะเผาบ้านตัวเองเนี่ย
ก็ไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านเรื่องทางเข้าบ้าน แล้วก็ขู่จะเผาบ้านเพื่อนบ้านสามหลัง อื
แต่ว่าตัวเองกลับไปซื้อน้ำมันมาเผาบ้านตัวเอง
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่ากลัวมากเลยถ้าปล่อยตัวออกมาหลังจากติดคุกอะไรที่เผาบ้านตัวเองไปเนี่ยนะ
ละอองจะยังไงต่อจะไปอยู่ไหนจะมาอยู่แถวนี้อีกไหม
จะมาทำร้ายมาเผาบ้านคนอื่นเขาอีกไหม คือแกเมาอะไม่ได้อะไรเลยเมาสุดๆเพราะว่ากินตั้งแต่เช้าอะ

เมื่อไหร่น่ะ แต่ก็มันก็มีแค่อยู่สองสามครั้งเนี่ยถ้าเมาเต็มที่อะแกถึงจะมาไอ้นี่ ตอนนั้นแกก็ไม่นั่นหรอกคล้ายๆแกเครียดแกอยู่คนเดียวไง เพราะไม่มีพี่มีน้องมาหาแกอยู่คนเดียวแกคงจะเครียดสะสมอะพอเมาเข้าไปก็สติ
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวนายละอองไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินที่เสียหาย
ญาติบอกว่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะไม่ปล่อยนะคะ
ทำทรัพย์สินเสียหายบ้านแบบโอ้โหไฟไหม้ทั้งหลังแบบนี้
แม้ว่าจะเป็นบ้านในครอบครัว ค่ะเขาเอาเรื่องค่ะ
แต่ว่าครอบครัวบอกขอเอาเรื่องคือจะไม่เอาเรื่องก็ได้
เพราะว่าบ้านของชาวบ้านเขาไม่ได้เสียหายแต่ญาติบอกว่าปล่อยไว้ไม่ได้

ไม่อย่างนั้นอยากจะให้เอาไปบำบัดอะไรแบบนี้
คือชาวบ้านบอกว่าไม่ดื่มเหล้าก็เป็นคนปกติดีนี่แหละ

คือไม่ได้เหงาหรอกเมาอย่างเดียวฮะคืออายุห้าสิบสองแล้วจะไปเหงาอะไร
ถ้าอยู่คนเดียวแล้วเครียดก็ต้องหางานทำ ค่ะ